เป็นลักษณะของคลัสเตอร์ที่ตากใบ
คือคนที่ติดเชื้อคนแรกเป็นผู้ชายไทย

ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายมาแล้วก็มาเยี่ยม
กลายเป็นว่าติดโควิดสิบเก้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้กัน
เบื้องต้นที่เรารายงานไปก็คือตรวจพบเนี่ยสามคน
แล้วสามคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ย
รักษาหายแล้วก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องเฝ้าระวังว่าจะมีใครติดเชื้ออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
ตอนนี้คุมเข้มมากก็คือเรื่องของพื้นที่ชายแดน
คือส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะมีการลักลอบเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายมาตามช่องทางธรรมชาติ
ก็ข้ามแม่น้ำที่กั้นระหว่างอำเภอตักใบจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกะลันตันที่มาเลเซียนะคะ
ทางจังหวัดก็เลยต้องมีมาตรการเข้มข้นในเรื่องนี้
เรื่องของการดูแลตามแนวชายแดนเนี่ยค่ะ
ส่วนการตรวจคัดกรองทางสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
คนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ
หรือจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดต้องรายงานตัวนะคะ
ถ้าต้องกักตัวก็จะต้องกักตัวคุณจะปฏิเสธไม่ได้
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสในแพทย์วิเศษสิรินทรโสพล
บอกว่าผู้ป่วยรายแรกเนี่ยค่ะคือห้าพฤษภาคมนะคะ
เป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบสองนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าแม่ภรรยาลูกลักลอบมาจากมาเลเซีย
แล้วก็มาอยู่ด้วยกันสิบเอ็ดเมษายนถึงสี่พฤษภาคม
ตัวผู้ป่วยเริ่มมีไข้ ยี่สิบหก เมษายน แล้วก็ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยค่ะมีเยอะหกร้อยเก้าสิบแปดคน
พบเชื้อโควิด สิบเก้า แปดสิบเอ็ด คน ค้นหาเชิงรุกในชุมชนอีก หนึ่งร้อยหกสิบ คน
ติดเชื้ออีกสองนะคะรวมพบเชื้อแปดสิบสามคน
ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยที่ตำบลเกาะสะท้อนค่ะเจ็ดสิบหกคน
ตำบลไพรวันสองคนตำบลสาลาใหม่อีกห้าคน
ส่วนสายพันธุ์แอฟริกาใต้พบเชื้อสามคนและทั้งสามคนนี้รักษาหายแล้วกลับบ้านได้นะคะ
นราธิวาสมีคำสั่งปิดเพิ่มอีกสองอำเภอ
นอกจากเก้าหมู่บ้านในตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบที่ปิดไปแล้วเนี่ยนะคะ
ปิดเพิ่มก็คืออำเภอบาเจาะในพื้นที่บ้านยามูแรแนหมู่สี่
ตำบลบาเระเหนือเพราะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบหก คน
แต่อันนี้ยังไม่ได้บอกว่าเป็นสายพันธุแอฟริกาใต้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่ามีผู้ติดเชื้อตรงนั้น อำเภอสุไหงปาดี บ้านจือแรหมู่หนึ่ง
บ้านกำปงปือแนหมู่หกตำบลริโกมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบห้า คน
ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ค่ะปิดพื้นที่เลยที่บ้านจือแรหมู่หนึ่ง
บ้านกำปงปือแนมหมู่หกตำบลริโกกำนันและเจ้าหน้าที่เขาตั้งจุดตรวจนะคะ
ตรวจหมดเลยทั้งคนเข้าคนออกทั้งยานพานะทุกอย่างใครเข้าออกต้องลงทะเบียนแจ้งความจำเป็น
ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าออกเขาไม่เข้าออกเลยถนนเข้าออกหมู่บ้านมีเส้นทางเดียว
เส้นทางสายบ้านจือแรกับบ้านบาเละฮีแลนะคะก็จะอนุญาตเป็นกรณีพิเศษแค่สามกลุ่ม
กลุ่มข้าราชการรถขายอาหารสดพืชผักต่างๆชาวบ้านที่หมอนัดตรวจโรคส่วนคนอื่นห้ามนะคะจะ พิจารณาเป็นรายๆไปดูความจำเป็นต้องจำเป็นจริงๆเท่านั้น ก็เลยขอให้ประชาชนทุกคนนะคะในพื้นที่จังอืมครับ
พร้อมหรือว่าอสมในพื้นที่หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้นะคะ ครับผมเชื่อว่าตอนนี้ หลายท่านก็อยากจะฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากันนั่นแหละ

ตอนการลงทะเบียนหรือว่าถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยง
ว่ากลุ่มที่เขาเปิดให้ฉีดเราก็ไปฉีดกันนะครับแต่